ก็มีชื่อที่จะลุ้นนักฟุตซอลยอดเยี่ยมเอเชีย สองพัน
ซึ่งจีรวัตรเองก็บอกค่ะว่าภูมิใจและก็ถือว่าเป็นเกียรติกับครอบครัวนะคะ
แต่ก็ไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยว่าจะได้รางวัลนี้
เพราะว่าก็ต้องลุ้นแย่งตำแหน่งกับอีกสองนักฟุตซอลอิหร่านค่ะ

เจ้าของรางวัลนี้สองสมัยในปี สองพันสิบสี่ และ สิบหก
ส่วนอีกหนึ่งคนคือโตฮิตลอฟฟี่ค่ะ
ดาวเตะวัยเพียงแค่สิบแปดปีเท่านั้นค่ะ
ส่วนในวันนี้เวลา สิบสี่ นาฬิกาไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ

ส่วนคู่ที่เหลือนะคะที่แข่งขันในเวลา สิบหกนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกาค่ะ